เพราะว่าเซียนไก่ชนที่นี่เขาเลี้ยงไก่แล้วก็ไข่ขาย
เขาบอกว่ารายได้เดือนหนึ่งหลักหมื่นเลยนะจ๊ะ
ทำเป็นเล่น
ทำมันเล่นไปคุณรายได้ดีนะ
เขาบอกว่าเขามีวิธียังไงถึงทำได้ขนาดนี้มาดูกันดีกว่า
บ้านเลขที่เก้าสิบห้าหมู่ที่เก้าตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูน
เป็นบ้านของคุณธนงสุนยาไนนะคะ
เขาเป็นคนที่ชื่นชอบไก่ชนมากนะคะ

เพราะว่าเขามีการเพาะพันธุไก่ชนขายมาเป็นปีแล้วนะ

ต้องบอกอย่างนี้ว่าเขาอยู่ในวงการกีฬาไก่ชนมาเป็นสิบปีแล้วค่ะคุณ
เขาก็เริ่มหาไก่ชนสายเลือดดีสายพันธุ์ดีมาเลี้ยง
หรือว่าเพาะพันธุ์เอาไว้แต่ก็ไม่ได้ไม่มากมายอะ
แต่ว่าพอลูกมาเลี้ยงจนเข้าสู่สนามแข่ง
พอแข่งชนะไก่ชนก็มีราคาเพิ่มขึ้น
แต่ถ้าแพ้จะลงหม้อแกงหรือเปล่า

ใช่ไหมคะคุณธนงบอกว่าปัจจุบันนี้มีไก่ชนอยู่หลายตัว

ในแต่ละคอกได้ลูกไก่ไม่ต่ำกว่าหกตัว

จากนั้นเนี่ยนะก็นำมาคัดไก่ตัวผู้ที่มีความสมบูรณ์

ก็จะขายอยู่ที่ตัวละ สามพันถึงห้าพัน บาท
ในหนึ่งคอกเนี่ยค่ะจะได้มาแค่หนึ่งหรือสองตัวเท่านั้นแหละ
ส่วนที่เหลือก็จะแยกไว้เลี้ยงในสวนยางหลังบ้าน
เนื้อที่เนี่ยเยอะมากเนี่ยสองไร่คือเลี้ยงแบบเปิดแบบนี้เลย
เลี้ยงแบบนี้นะคะแบบธรรมชาติเลยนะคะ
คือเขาจะเลี้ยงแบบปล่อยให้อิสระกับมัน
แล้วก็ให้กินข้าวเปลือกผสมข้าวโพด

ก็จะมีแม่ค้ามารับซื้อไก่ในกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาท
ซึ่งไก่พื้นบ้านราคาจะดีเพราะเนื้อจะแน่น
เขาบอกมีเท่าไหร่ก็ขายไม่พอนะคุณ
เพราะว่านอกจากจะขายไก่แล้วเขายังมี

ไก่ชาวบ้านก็จะมาขอซื้อเพราะว่าเป็นไข่ปลอดสารไง

เลี้ยงแบบธรรมชาติผิวสวยด้วย
ขาวด้วยซ้ำ มันมันสีของไข่มุกอะ ผิวเนียนมาก เออเนี่ยผิวเนียนสวยเลยและแต่ละวันเนี้ยนะคะ
มีไข่ไก่เนี่ยประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ฟองก็ขายอยู่ที่ฟองละหกบาท
ส่วนรายได้จากการขายไก่ก็ตกอยู่ที่เดือนละ สองหมื่น บาท
ฟองละหกบาท เป็นรายได้ที่นะดีคือมันแพงหน่อยเพราะว่ามันเป็นไข่ปลอดสารพิษ
แล้วสวยด้วยอาจจะแบบว่าราคาค่อนข้างสูงเพราะปัจจุบันอย่างที่บอกไข่ไก่เบอร์ศูนย์
อย่างที่เราไปตลาดมาก็ห้าบาทแล้วใช่ไหม
เป็นไข่ปลอดสาร ดีดีจริง เอาไปลองปรับใช้กันดูนะใครที่เป็นเกษตรกรที่เลี้ยงไก่อยู่แล้วนะครับ จ้ะ ดีดีดี